เอามาต่อกันที่เป่ากันบ้างดีกว่าค่ะ

จะบอกว่าโตแล้วเนี่ยคือโตขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง
ใกล้จะถึงเวลาเข้าโรงเรียนแล้วค่ะ

ไปเป็นแบบแพ็คครอบครัวแต่งตัวเหมือนกัน
นี่แหละเผลอแป๊บเดียวเองคุณน้องเป่าหรือว่าเจ๊เป่าบางพลี
ลูกของคุณบี้แล้วก็กุ๊บกิ๊บนี่แหละโตวันโตคืนไม่รู้ใช้ปุ๋ยชนิดไหน
โตเร็วซะเหลือเกินเขาบอกว่าเรียกว่านับเดือนนับปีอีกไม่เท่าไหร่
จะถึงวัยเข้าโรงเรียนแล้วนะจ๊ะ
ซึ่งแม้ว่าตอนนี้เป่าอายุขวบเศษเองนะ
แต่ว่าด้วยความที่แบบคุณพ่อคุณแม่เขาเลี้ยงดูดีไง
ทักษะอะไรต่างน้องเลยพัฒนาการได้เร็วนะคะ

ก็เลยมีการวางแผนอนาคตทางการศึกษาเบื้องต้นให้กับน้องเป่าค่ะ
โดยเมื่อวานนี้ก็ยกกันไปเป็นครอบครัวเลยนี่แหละ
เซอร์เวย์ว่าที่โรงเรียนแห่งแรกของเป่า
พิธีกรสาวแห่งรายการโอเคนะคะทางไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละค่ะ
กับคุณสามีสุดอบอุ่นคุณปอนชัยพลนั่นเองนะคะ
งานนี้บอกได้เลยว่านอกจากเจ้าของโรงเรียน
จะเป็นปลื้มกับการมาเยือนของซุปตาตัวจิ๋วแล้ว
ฝากว่าที่นักเรียนตัวน้อยอย่างเป่าค่ะ
ดูจะล้านหลาแฮปปี้สุดเลย
เชื่อได้เลยว่าเป่าเนี่ยพร้อมจะเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ
นี่ก็เป็นหนึ่งในสถานที่หนึ่ง
คุณพ่อคุณแม่เอาไว้เป็นตัวเลือก

เชื่อว่าถ้าเกิดว่าปูพื้นฐานดีเอาไว้แต่เด็กเนี่ย
น้องจะโตไปเนี่ยจะเป็นเด็กดีแล้วก็เด็กฉลาดนั่นเอง

คอนเซ็ปต์กำลังจะไปหาที่เรียนนะคะ